ส่วนการแข่งขันฟุตบอลเจลีกนะคะได้มีการออกโปรแกรมการแข่งขันออกมาแล้ว
ทีนี้ก็เลยอาจจะส่งผลกระทบต่อนักเตะของไทยสี่คนที่แข่งขันในเจลีก
ใช่ครับก็พอเขาประกาศวันออกมาในวันที่สี่กรกฎาคมนะครับ
หลังจากที่แข่งขันไปได้เพียงแค่นัดเดียวเนี่ยตอนนี้โปรแกรมก็ต้องอัดแน่น
เพราะว่าเหลืออีกถึงสามสิบสามเกมนะครับสำหรับการแข่งขันเจลีกปีนี้
ซึ่งในปีนี้เหลืออีกสามครั้งนะครับก็คือกันยายนตุลาคมแล้วก็พฤศจิกายน
เพื่อให้จบการแข่งขันทันในปี สองพันยี่สิบ ครับ
ประเด็นนี้เนี่ยก็อาจจะมีผลกระทบเหมือนกันกับนักเตะไทยที่ค้าแข้งอยู่ในเจลีก
ทั้งธีรทรบุญมาทันทั้งธีรศิลป์แดงดาชนาทิพย์สงกระสินแล้วก็กวินธรรมสัจจานันท์นะครับ
แต่ว่าทางเจลีกก็ยืนยันว่านักเตะที่ถูกเรียกไปติดทีมชาติเนี่ย
ก็สามารถที่จะเดินทางไปสมทบกับทีมได้ตามปกติ
สโมสรก็จำเป็นที่จะต้องออกไปปล่อยตัวออกไปตามกฎสากลนะครับ

ยังเหลือโปรแกรมอีกสามนัดสุดท้าย
เพื่อที่จะคัดสิบสองทีมไปแข่งขันรอบสิบสองทีมสุดท้าย

แข่งขันกันในช่วงตุลาคมแล้วก็พฤศจิกายนค่ะ

นายพาทิศสุภพงศ์ค่ะรักษาการเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เอาไว้ในปีหน้าทั้งหมดเลยนะคะ
ซึ่งก็จะมีการกำหนดการจับสลากแบ่งสายในช่วงเดือนมกราคม
และการแข่งขันรายการนี้ก็คือรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
ซึ่งเป็นรายการที่คัดเลือกสำหรับทีมที่ไม่ผ่านเข้าสู่ สิบสอง ทีมสุดท้ายนะคะ
ซึ่งฟุตบอลโลกในรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายก็จำเป็นจะต้องแข่งขันให้เสร็จสิ้น
ภายในต้นปี สองพันยี่สิบสอง ด้วย
เนื่องจากว่าจะต้องเป็นการกำหนดวางทีมที่จะได้เป็นตัวแทนทวีป
สำหรับการเข้าแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายที่กาต้า
แต่อย่างไรก็ตามนะคะโปรแกรมที่วางไว้ก็
ยังต้องรอดูสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อีกครั้งว่าจะ
คลี่คลายไปในทิศทางใดคือถ้ามันคลี่คลายในทิศทางดีก็น่าจะได้กลับมาแข่งขัน
แต่ว่าถ้ามันยังไม่ได้ดีขึ้นการแข่งขันมันจะต้องมีการเดินทาง
แต่ละประเทศมีนโยบายในการกักตัวในการเดินทางที่แตกต่างกัน
ใช่ยกตัวอย่างอย่างเกมที่ไทยจะเจออินโดนีเซียเนี่ย
ในช่วงเดือนตุลาคมก็ต้องดูสถานการณ์การแพร่ระบาดของอินโดนีเซียด้วยนะครับ
สถานการณ์ในตอนนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ